สาวตายทั้งตายทั้งกลมนะฮะคือท้องสี่เดือน
แล้วก็ถูกสามีฆ่านะครับ
กลายเป็นคดีที่ตำรวจต้องสืบสวนต่อ
เพราะว่าตัวผู้ต้องหาเองยังปฏิเสธ
เรื่องของอาวุธที่ใช้ทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนนี้

แล้วมันหักหัวค้อนหักมันหลุดออกมาเลย
ปรากฏว่าตัวผู้ต้องหาตอนไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
เขาปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ใช้ค้อนนี้ในการทุบ

คือคดีนี้นะครับถือว่าเป็นคดีที่สำคัญ
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่นครศรีธรรมราชนะครับ
แล้วก็เย็นเมื่อวานนี้มันมีความคืบหน้า
ตรงที่ตำรวจได้รับการติดต่อจากนายตะวันรักษาวง
ซึ่งตำรวจคาดว่าเป็นผู้ต้องหาในการฆ่านางสาวพัชราพร
สุวรรณกาศภรรยาของนายตะวันเนี่ยนะครับ
นายตะวันติดต่อมาทำไมรู้ไหมฮะขอมอบตัว
ตำรวจก็เลยนำกำลังไปควบคุมตัว
ก่อนนำตัวไปสอบปากคำที่ห้องสอบสวนสพช้าง
กลาง แล้วก็นำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุทำแผนประกอบคำรับสาภาพทันทีนะครับ
นายตะวันอยู่ในท่าทางที่นิ่งเฉยคุณ
ตอบทุกคำถามที่ตำรวจถามและตอบทุกคำถามที่สื่อถามเหมือนกันนะครับ
นายตะวันรับสาภาพบอกว่าลงมือทำร้ายภรรยาด้วยความโมโหครับ
เพราะภรรยาแจกไปทำแท้งที่กรุงเทพ
ซึ่งตอนนั้นคิดว่าการทำร้ายไปคิดว่าแค่บาดเจ็บไม่ถึงตายคุณ
คือตามเวลานี้นะครับของวันที่สิบหกสิงหาเวลาสัก หกโมงเย็น
เขาก็ทำร้ายภรรยาแล้วเขาก็ออกมาจากห้องทันที
พอออกมาจากห้องที่พบศพเนี่ยนะ
เขาก็โทรไปบอกญาติและโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยหนึ่งหก
ให้เข้ามาดูฝ่ายหญิงที่บ้านพักในรีสอร์ทแห่งนี้
เพราะเขาบอกเขาไม่คิดว่าฝ่ายหญิงจะตาย
คิดว่าอาจจะแค่บาดเจ็บหรือสลบเนี่ยนะครับ
ทีนี้ครับตำรวจก็สอบปากคำเข้มทั้งคืนเลยฮะเมื่อวานนะฮะ
แล้วก็ทำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
เขายังปฏิเสธเรื่องของการฆ่าว่าไม่ได้ใช้อาวุธค้อนเนี่ย
ฆ่าภรรยาของเขา ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับ
สิทธิ์ข่าวเดินทางไปที่สพช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกครั้ง
เพื่อจะติดตามความคืบหน้าของคดีนะครับ
โดยพันธุ์ตำรวจโทสมศักดิ์แก้วแสนรองภูมิกับการสอบสวน
ช่วยราชการของสพช้างกลาง
เบิกตัวนายตะวันผู้ต้องหาฆ่าภรรยาตัวเอง

นายตะวันก็ตอบคำถามผู้สื่อข่าว
รับเฉพาะส่วนที่เขาทำร้ายร่างกายตบตีภรรยา

ปฏิเสธบอกไม่ได้ใช้ค้อนในการทุบทำร้ายร่างกาย
ทีนี้นักข่าวก็ถามว่าจะขอโทษอะไรกับพ่อแม่และญาติของผู้เสียชีวิตหรือไม่
ตัวผู้ต้องหาเองก็ฝากขอโทษที่ไม่สามารถดูแลคนตาย

เมื่อถามว่าเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างนะฮะ
นายตะวันก็บอกว่าก็หลับดีนะครับ
ทีนี้นักข่าวก็สังเกตหน้าตาของนายตะวัน
นายตะวันก็หน้าตาสีหน้าเรียบเฉยเหมือนเมื่อวานเลยคุณ
นิ่งการตอบคำถามเป็นแบบนิ่ง
ไม่ได้มีท่าทีของความกังวลหรือความเครียดอะไรเลย
นะครับทีนี้ก็ต้องตรวจสอบว่ามีญาติมาเยี่ยมบ้างหรือเปล่า

ตำรวจจะนำตัวนายตะวันไปฝากขังผลัดแรกนะครับ
ตำรวจต้องคลี่คลายให้ได้เลยเรื่องของอาวุธ
ที่ใช้ในการฆ่าผู้ตายเนี่ยนะฆ่านางสาวพัชราพรเนี่ยนะฮะ
ส่วนศพของนางสาวพัชราพรนะครับ
ยังติดใจในการเสียชีวิตหลายจุด
ขอให้แพทย์ชนะสูตรซ้ำอีกรอบ
โดยคาดว่าช่วงเย็นวันนี้จะสามารถรับศพ
ออกจากนิติเวศโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชได้
และหลังจากนั้นก็จะนำไปประกอบพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพหนึ่งคืน
แล้วก็จะเผาจะชาปนกิจทันทีนะฮะ
แล้วก็นำเท่ากระดูกกลับมาเก็บไว้ที่บ้านเกิด
ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
จับกลุ่มตัวได้แล้วแต่เรื่องของการรับสาภาพ
หรือการสอบปากคำยังต้องดำเนินการต่อนะฮะ